กองบังคับการตำรวจจราจรจัดโครงการอาสาร่วมใจทำดีเพื่อพ่อ
ผนึกกำลังภาคประชาชนจิตอาสาและรถจักรยานยนต์โดยรอบท้องสนามหลวง
ให้บริการอำนวยความสะดวกกับประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ

ติดตามจากรายงานของคุณพัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท้องสนามหลวงค่ะ กองบังคับการตำรวจจราจรจัดทำโครงการอาสาร่วมใจทำดีเพื่อพ่อเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าที่บริเวณท้องสนามหลวงค่ะ กลุ่มจิตอาสาร่วมลงทะเบียนในโครงการอาสาร่วมใจทำดีเพื่อพ่อหลังเมื่อวานนี้นะคะพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดโครงการอาสา
เพื่อพ่อเพื่อร่วมทำดีถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
จัดระบบรถจักรยานยนต์บริเวณโดยรอบพื้นที่สนามหลวง
ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสามารถอำนวยความสะดวก
และสร้างความปลอดภัยให้แก่ประชาชน
ที่เดินทางมาร่วมถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันเดียวระหว่างตำรวจและประชาชน
ซึ่งโครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างกองบัญชาการตำรวจนครบาล
กองบังคับการตำรวจจราจรกับอาสาภาคประชาชนเช่น
วินจักรยานยนต์รับจ้างอาสาสมัครและสมาชิกกลุ่มปลดแอบชาวสองล้อ
โดยอาสาสมัครที่เข้าร่วมโครงการนี้ทุกคนจะได้รับเสื้อกั๊กสีดำมีแถบสะท้อนแสง
พิมพ์ตัวอักษรชื่อโครงการติดที่ด้านหลังเสื้อสำหรับใช้สวมใส่เวลาให้บริการประชาชน
และจะจัดทำประวัติและออกบัตรประจำตัวให้กับทุกคนค่ะ
ผลที่คาดว่าจะได้รับก็คือประชาชนที่ที่มาสนามหลวงเนี่ยได้รับความปลอดภัย
ในเกี่ยวเรื่อง การเดินทางนะครับ แล้วก็ เกี่ยวเรื่องการความปลอดภัยเกี่ยวเรื่องการเดินทางมาสนามหลวง
ในการเดินทางมาแล้วก็ในการเดินทางกลับแล้วก็เป็นการ อำนวยความสะดวก อย่างหนึ่งเออ สอง
นอกจากว่าอย่างที่เห็นก็คือสนามหลวงเนี่ยพื้นที่กว้างแล้วก็การจราจรที่นำรถยนต์เข้ามาก็ลำบาก
ซึ่งการใช้จักรยานยนต์มอไซค์เนี่ยก็จะทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกขึ้นและก็ปลอดภัย
ก็เหมือนกับไปส่งตามป้ายรถเมย์ครับหรือว่าที่เขามารถต่างจังหวัดก็ไปส่งจุดที่เขาจะขึ้นรถครับ
ก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ อำนวยความสะดวกสะดวกในงานของตัวเองแล้วก็ พอว่างๆแล้วก็มาช่วย ก็ดีใจครับ
สำหรับอาสาสมัครที่มาร่วมโครงการจะมีหน้าที่รับส่งประชาชนฟรีไปตามจุดต่างๆ
บริเวณพื้นที่รอบสนามหลวงนะคะ เช่นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า แยกผ่านฟ้าปากคลองตลาดเป็นต้นค่ะ
สำหรับโครงการนี้นะคะหลังจากเปิดโครงการเมื่อวานนี้ค่ะก็มีอาสาสมัครนะคะเข้ามาร่วมลงทะเบียนแล้วสองร้อยกว่าคนค่ะ
แล้วก็คาดว่าจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นค่ะ
พัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณท้องสนามหลวงค่ะ